คุณผู้ชมคะทีนี้เรามาดูเรื่องขโมยขโจรกันหน่อยค่ะ
คราวนี้เขาไปบุกที่โรงโม่หินที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

แต่สุดท้ายรอปภเห็นแล้วก็ไปจับตัวมาได้หนึ่งคน

แต่ทีนี้หนึ่งคนที่จับได้เนี่ยพอเจอตำรวจไม่พูดเลยค่ะ
ไม่ปริปากพูดเลย ไม่ปริปากเลยคือทำตัวเหมือนเป็นใบ้อะเอาจริงคุณผู้ชม
ตำรวจก็โอ้โหเค้นกันอยู่นานนะคะ
ที่นั่งอยู่เมื่อสักครู่นี้คือนายณัฐวัฒน์พรธาดาวิทย์

แล้วก็ตำรวจภูทรชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์

ก็คือนายสมหวังคุ้มดีอายุสามสิบห้าปี
คนนี้ค่ะนี่แหละเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุ
คือเข้าไปขโมยของในโรงโม่หินที่จังหวัดเพชรบูรณ์

เจอตำรวจเนี่ยนะไม่ยอมพูดไม่ยอมจาเลย
คือทำท่าเหมือนกับเป็นใบ้อะค่ะ
เป็นอยู่แบบนี้เป็นชั่วโมงนานเลยกว่าจะเปิดปากรับสารภาพ
โดยรอปภที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็จับคนร้ายได้
ก็คือนายประสงค์คงเนียมอายุห้าสิบเจ็ดปี
ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าเห็นคนร้ายกำลังงัดห้องการเงินอยู่
ตอนนั้นเนี่ย รอปภก็เลยเข้าไปจับ ตัวประเด็น คือ

ทีนี้ก็เลยต้องเรียกเพื่อนรอปภด้วยกัน
แล้วก็พนักงานที่พักอยู่ในโรงโม่หินนะคะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมามาช่วยทีมาจับโจรที
เพื่อนก็มาช่วยกันรุมจับเอาไว้ได้
ส่วนอู่ด้านบนของโรงโม่หิน

เขากำลังรื้อค้นสิ่งของมีค่าอุปกรณ์เครื่องยนต์ต่างๆเนี่ย
คนที่เห็นเหตุการณ์พยายามช่วยกันจับแล้วนะคะ
แต่ว่าคนร้ายทั้งสองคนหลบหนีขึ้นเขา
แล้วก็หายเข้าป่าไปเลยค่ะ
ทีนี้คนที่ถูกจับได้เนี่ยก็คือนายสมหวังเนี่ยนะ
พอรู้ว่าไม่ได้เป็นใบ้แล้วเปิดปากรับสารภาพ

บอกว่าผมเคยติดคุกคดีทำร้ายร่างกาย
ที่เรือนจำที่เพชรบูรณ์มาเก้าเดือน
ยังโดนคดีพรากผู้เยาว์ติดคุกมาเก้าปีเพิ่งจะพ้นโทษ
แล้วก็บอกกับตำรวจแบบนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุ
ผมก็มารับจ้างหักข้าวโพดอยู่ใกล้กับโรงโม่นี่แหละ
ทีนี้ก็เห็นโรงโม่แล้วก็เลยชวนเพื่อนอีกสองคนเนี่ย

คิดว่าในโรงโม่น่าจะมีข้าวของมีเงินทองอยู่เยอะ อะไรอีกครับ
ทีนี้พอตำรวจได้ฟังยังไม่ปักใจเชื่อนะคะกับคำให้การนี้
แต่ว่าตอนนี้ก็ไปตามคนร้ายอีกสองคนที่หนีเข้าป่าค่ะ
จะนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะครับ